คุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบล่าสุดจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
พบว่าอากาศหนาวเย็นที่คนไทยได้สัมผัสกัน

ยังมีโอกาสได้สัมผัสต่อไป สองถึงสาม วัน

พบว่าในช่วงบ่ายสองวันนี้
ก็คือเป็นช่วงเวลาที่อุณหภูมิของประเทศของเรานั้นจะไต่ระดับไปสู่จุดสูงสุดของวัน
พบว่าในบริเวณพื้นที่ภาคกลางครับสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส
อีสานนั้นอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามสิบสอง องศาเซลเซียต
จุดที่น่าสนใจก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
จะสังเกตว่ามีแถบสีเขียวปกกลุ่มอยู่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบน
นั่นก็หมายความว่าบริเวณดังกล่าวนั้นก็จะได้สัมผัสกับอากาศเย็นตลอดทั้งวัน
ถ้าหากเราคำนวณต่อไปไปจนถึงวันพรุ่งนี้เช้าครับ
พื้นที่สีเขียวปกกลุ่มเป็นวงกว้างทั้งในพื้นที่ภาคเหนืออีสาน
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนบน
พื้นที่เหล่านี้ช่วงเช้าก็จะได้สัมผัสกับอากาศเย็น
ต่ำสุดในวันพรุ่งนี้คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด องศาเซลเซียต
คำนวณต่อไปอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
พบว่าอากาศจะยิ่งหนาวเย็นลงอย่างต่อเนื่องครับ
โดยจุดที่น่าสนใจก็คือเรื่องของบริเวณที่มีอากาศหนาว
สังเกตว่ามีการเลื่อนมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
จึงทำให้สภาพอากาศบริเวณทางตอนบนของพื้นที่ภาคเหนือนั้น
มีโอกาสที่จะลดต่ำไปถึง สิบสาม องศาเซลเซียต
ถ้าหากปัจจัยไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง
นี่คือลักษณะอุณหภูมิที่จะเกิดขึ้น

เพราะว่าปัจจัยสำคัญอย่างคลื่นกระแสลมตะวันตกนั้น

สีฟ้าที่เห็นอยู่นี้ก็คือแถบของคลื่นกระแสลมตะวันตกที่เคลื่อนที่ผ่าน
พาดผ่านในบริเวณพื้นที่ตอนบนของประเทศไทย
ยังพบว่ายังคงพาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
อย่างต่อเนื่องในวันนี้ตลอดทั้งวัน
ก่อนที่จะค่อยเลื่อนขึ้นไปอยู่เหนือประเทศไทยในวันพรุ่งนี้
ดังนั้นคลื่นตั้งแต่จังหวัดสุราธานีลงไปคลื่นก็จะแรง

โดยล่าสุดจากการตรวจสอบเพราะว่าตอนนี้ฝนมีการก่อตัวในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ตั้งแต่ตอนกลางฝั่งอ่าวไทยไปจนถึงบริเวณพื้นที่ตอนล่าง
ฝนตกในหลายจุดและจากการคำนวณก็พบว่าฝนในวันนี้นั้นยังคงเน้นตกจุดเดิม
ภาคใต้นั้นส่วนใหญ่จะเน้นตกในบริเวณพื้นที่ตอนกลางจนถึงตอนล่าง
อาจจะตกหนักหน่อยในบริเวณสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
โดยช่วงเวลาที่คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสตกหนักก็คือช่วงตั้งแต่ค่ำวันนี้ไปจนถึงช่วงดึก
ในขณะที่บริเวณทางตอนบนก็คือภาคเหนือตอนบน
ก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนเกิดขึ้น

แต่ก็อาจจะทำให้ท้องฟ้านั้นอึมครึมตลอดทั้งวัน
ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
เพราะว่าจากการตรวจสอบนั้นวันนี้อุณหภูมิสูงขึ้นจากเดิมเล็กน้อย
คาดการณ์ว่าหลังจากนี้อุณหภูมิก็จะสูงขึ้นประมาณ หนึ่งสอง องศาเซลเซียต
ท้องฟ้าก็จะโปร่งมากยิ่งขึ้นนะครับ
แดดในช่วงกลางวันอาจจะแรงสักหน่อยนะครับ

ช่วงนี้มีทั้งฝนมาทั้งหนาวมา